การเมืองไทยก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ

แต่เดี๋ยวอีกสองสามวันเนี่ยเปิดมาเนี่ยต้องจับตากันแ

ผู้ชมครับในช่วงเวลาที่เราก็ยังไม่รู้ว่า
การเลือกนายกรัฐมนตรี

แล้วจะสำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อไหร่นะฮะ
ล่าสุดวันนี้นะครับมีการเผยแพร่คลิปของอดีตนายกรัฐมนตรี
คุณอนันต์ปัญญารชุนนะครับได้ไปพูดในงานงานหนึ่ง
แล้วท่านก็กล่าวถึงการเลือกนายกการทำหน้าที่ของสว

นะฮะท่านบอกว่าอย่างไรเนี่ยฮะเอาลองฟังดูนะครับ
เพราะจากปัจจุบันนี้สังคมไทยอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติที่สุด สิ่งที่เห็นอย่างชัดที่สุด ก็คือการให้สวที่มาจากการแต่งตั้ง มีสิทธิ์ออก
เลือกนายก
ก็มีเพื่อนที่เป็นสวอยู่หลายท่าน
ที่ผมยังให้ความเคารพอยู่ และยังเชื่อใจอยู่
จะเป็นด้วยเหตุการณ์บังคับโดยเขาเอง

ที่ทำให้เขา รับใช้
นี่ฮะท่านอานันต์ปัญญารชุนนะครับทุกผู้ชมครับ
ปัจจุบันท่านอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะก็ยังแข็งแรงอยู่นะ
อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับนี่เป็นคลิปที่มีคนที่ได้บันทึกเอาไว้นะฮะ
ระหว่างที่ ท่านอนันต์ไปกล่าวปรัฐกถาบนเวทีนะฮะ
หลังจากท่านไปเป็นประธานในการเปิดงานแสดงภาพ ห้าสิบ ปี สิบสี่ ตุลา
ห้าสิบ ศิลปิน สีสันแห่งเดือนตุลา ที่หอนิทรรศการของมสวประสานมิตรเมื่อวานนี้นะครับ
ในช่วงหนึ่งท่านก็ได้กล่าวบนเวทีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองนะฮะ
ถึงปัญหาทางการเมืองที่ไม่ปกติของประเทศไทย
หนึ่งในนั้นก็คือการที่ให้สวที่มาจากการแต่งตั้งมีสิทธิ์ออก
เสียงเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้า
อดีตนายกรัฐมนตรีอานันต์ปัญญารชุนบอกว่าความแตกแยกของ
จุดหนึ่งอาจนำไปสู่ความแตกแยกทางด้านกายภาพอีกจุดหนึ่งก็
ได้ความแตกแยกที่ไม่สามารถตกแต่งหรือแก้ไขให้เข้าอยู่ใน
สภาพปกติได้มันอาจจะเกิดขึ้น ท่านยืนยันว่าปัจจุบันเนี่ย
ท่านให้ความเคารพสวนะฮะมีเพื่อนเป็นสวอยู่หลายท่าน เข้าใจในสถานการณ์แล้วก็สภาพแวดล้อมต่าง
ที่ทำให้สวเหล่านี้เนี่ยต้องเข้าไป ทำหน้าที่นะครับแต่ก็ขอว่าอย่าเข้าไปรับใช้ยอมเป็นเครื่องมือ
แล้วกลายเป็นเครื่องมือที่กีดขวางเจตนารมณ์เจตจำนงของประชาชนในการเลือกตั้ง
อดีตนายกรัฐมนตรีอานันต์ปัญญารชุนยังบอกว่าหลังจากนี้ใครจะไปรวมกับใครในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไร
ท่านไม่ขอให้ความเห็นแต่ท่านต้องการให้สังคมไทยเนี่ยเพ่งเล็งไปถึงต้นต่อของปัญหา
รากเหง้าของปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยณขณะนี้ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่า
สวควรจะเลือกนายกตามเจตจำนงของประชาชน
หลังจากการเลือกตั้งผ่านพ้นมา
สำหรับนายอานันต์ปัญญารชุนนะครับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สิบแปดของประเทศไทยนะครับ
ปัจจุบันอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะฮะท่านก็เป็นที่รู้จัก
ได้รับการขนานนามในฐานะนักการทูตและนักธุรกิจที่มีความรู้ความสามารถ
แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี
จากเหตุการณ์รัฐประหารของคณะรสชเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อย
แม้ตอนนั้นท่านจะเป็นนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
แต่ปรากฏว่าการทำงานของท่านเนี่ยโอ้โหได้รับการยอมรับ
นะฮะทั้งโปร่งใสมีประสิทธิภาพนะครับ
ในยุคนั้นได้รับการกล่าวขานกันว่าเป็นรัฐบาลที่โปร่งใสมาก

กระทั่งทุกวันนี้คนก็ยังคิดถึงท่านนะฮะ